ใช้ทำมาหากินด้วยใช่ไหมแล้วก็พาคนในครอบครัวเที่ยว
ด้วย อยู่มานานแล้วอะได้เวลาจะเปลี่ยนป้ายขาวสักที คุณ
นี่ฮะตำรวจจับเสียเงินเป็นแสนคุณผู้ชมครับ อ้าวมาดูอุทาหรณ์ข่าวนี้กัน
ทีมงานสายหมายต้องรอดรับเรื่องร้องเรียนจากคุณป้าท่านนี้ฮะ
นั่งพนมมือไหว้เลยช่วยคุณป้าหน่อยคุณป้าอายุหกสิบเอ็ดปี
พาหลานชายหลานสาวเอาหลักฐานมาด้วยคือซื้อรถกระบะยี่ห้อดัง
จากศูนย์จำหน่ายย่านลำลูกกาคลองสองปทุมธานีครับ ซื้อเป็นมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะ
นี่นี่มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับมีหลักฐานการซื้อขายจากศูนย์ด้วย
แต่หลังจากเอารถไปใช้ได้ปีนึงอะนะมารู้ความจริงว่า
ไอ้ทะเบียนป้ายแดงมันเป็นทะเบียนปลอมคุณผู้ชมฮะ ครับ โอ้โห
ผู้เสียหายลำดับเหตุการณ์ให้ฟังบอกซื้อรถคันนี้นะนู่นคุณผู้ชม
วางเงินดาวสามหมื่นใช่ไหมแล้วก็รับรถมาผ่อนไปผ่อนไป
แล้วก็ทำเรื่องขอขอป้ายนะครับก็มีเซลล์เนี่ยเป็นคนรับเรื่อง
แต่ช่วงติดต่อทำป้ายเนี่ยเซลล์นะครับ
เบิกค่าใช้จ่ายแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะประสานขนส่งให้
แต่ยังไม่เสร็จนะโอ้โหคุณผู้ชม
ผ่านมาจนกระทั่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่หกห้าเนี่ยนะ
แล้วก็มาถึงกลางเดือนธันวาคมหกห้าต่อเนื่องกัน
หลานชายของคุณป้าขับรถไปทำงานที่พระนครศรีอยุธยา
ถูกตำรวจตั้งด่านเรียกตรวจพอตรวจสอบข้อมูลป้ายแดง
ไม่พบข้อมูลก็ถูกตำรวจคุมตัวดำเนินคดีข้อหา
ปลอมแปลงเอกสารทางราชการคุณป้าไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งแสนบาท
มันประกันตัวหลานนะครับนะฮะรถก็ต้องประกันออกมาในราคาห้าแสนบาทนะครับ
ไม่งั้นเอาออกมาไม่ได้ นะฮะ หลังเหตุการณ์นี้ก็ติดต่อไปหาเซลล์คนนั้นน่ะ อ๋อ
แต่โดนปฏิเสธความรับผิดชอบบอกป้าป้าไปฟ้องเอาก็แล้วกัน
พอหลังจากนั้นมาถึงบ้านก็ได้โทรบอก เซลล์ว่าเนี่ยป้าน้องโดนจับนะ
หนูจะทำยังไงทำไมเอาป้ายป้ายปลอมมาใส่ให้น้องแล้วลูกป้าออกรถป้ายแดงทำไมเอากำเงินสดสดไปเลยนะ
ไปออกรถน่ะเขาบอกว่าขายแล้วขายเลยเขาไม่รับผิดชอบ
เขาบอกว่านี่เขาพูดว่านี่มีคนมาออกรถเยอะป้ายไม่ทัน
ป้าไม่พอ ไม่พอ แล้วจะทำไงช่วยเหลือป้าได้ยังไงเนี่ย
รถก็อยู่ที่โรงพักเนี่ยน้องไม่มีรถวิ่งงานบริษัทก็จะไล่นกน้องออก
หนูเชื่ออะไรไม่ได้ ผู้เสียหายยังเปิดข้อความไลน์ให้ดูด้วยนะ
ที่คอยทวงกับเซลล์เรื่องป้ายรถเนี่ยนะครับ
เรื่องป้ายขาวอะ ตั้งแต่ออกรถตุลาคมสี่หกสี่
สังเกตว่าผู้เสียหายนะครับตามเรื่องมาโดยตลอด
ส่วนเซลล์ก็ติดขัดนั่นติดขัดนี่นะครับจนมาปีหกห้า
ล่าสุดทีมงานสายไหมนะครับพาคุณป้ากับหลานชายไปสภ.พระนครศรีอยุธยา
นี่รถยังจอดอยู่ดูฝุ่นดิดูฝุ่นเนี่ยคนโอ้โห
ถ้าจะเอารถออกต้องมีห้าแสน ก็กู้มาประกันหลาน โอ้โหไปกันใหญ่เลย
แล้วแสนนึงจะไปเอาหาที่ไหนอีกห้าแสนมาเอารถออกล่ะ

คิดถึง โอ้ห่วงไหมป้าห่วงไหม อืม ห่วงเขาคิดถึงมากเลยเนี่ย ไม่ก็เดี๋ยววันนั้นน่ะที่ว่าที่ว่า ตากแดดตากฝนมากๆคิดถึง คิดถึงเขา แค่นี้นี่ไฟฝัน
ครั้งแรกเลยค่ะเก็บเงินแทบตายค่ะไปออกรถ โอ้ยน้ำพักน้ำแรงเนอะ
เห็นใจคุณป้าจริงคือมันไม่ใช่ เรื่องเลยนะคะ ฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพันธ์นินน้อย
ผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยานะครับ

โดยมีคนมารับรองนะครับ
ส่วนคดีเนี่ยที่บอกว่าใช้ทะเบียนปลอมเนี่ย
ได้ทำเรื่องถอนคืนเงินประกัน
เนื่องจากไม่มีเจตนากระทำความผิด
โอ้โหตั้งนาน
ผู้ก่อเหตุสวมทะเบียนปลอมให้กับผู้เสียหายนะครับ
เป็นอำนาจสอบสวนของท้องที่ที่ปฐุมธานี
โดยผู้กำกับการได้ประสานไปยังโรงพักท้องที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วแจ้งให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง

เนี่ยค่ะ ซื้อมานี่ ยุ่งเลยนะคะ
เออคุณผู้ชมจะออกรถป้ายแดงต้องต้องตรวจสอบนะ

ป้ายแดงอันนี้เนี่ยมันเป็นป้ายที่ถูกต้องหรือเปล่า

เซลล์ก็ไม่ควรทำ

คนนี้ก็คงจะต้องรับผิดชอบในทางคดีด้วยนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะแต่อย่างน้อยคุณป้าวันนี้ก็ได้ขับรถแล้วนะคะ
โอ้โหแม่เจอปัญหานะตอนแกไปรูป
เห็นใจจริงค่ะซื้อมาแล้วไม่ได้ขับ
แล้วเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ครับ